เชื่อพี่แจ๊กกะลีนได้นะคะว่าวันนี้จะต้องฮือฮาแน่นอนค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเห็นหมายข่าวแล้วตกใจนะคะ
เพราะว่าส่งเทียบเชิญกันมาค่ะ
สำหรับพี่เป๊กสัญชัยนะคะจำได้ไหมคะเมื่อหกปีก่อนเป็นข่าวคราวมันเกิดขึ้น
เมียหลวงลวงสังหารนี่แหละค่ะเป็นฉายาของพี่ธัญญาธัญเรศนั่นเองนะคะ
เกิดเพราะว่าอะไรเนี่ยหลายคนไปย้อนดูกันเอาเองแล้วกัน
หกปีก่อนคุณผู้ชมคือมันเกิดเรื่องราวรักสามเศร้าเกิดขึ้น
แต่ว่าเมื่อวานนี้ส่งหมายมานะคะเป็นหมายเชิญคุณธัญญา
ชัยเชิญธัญญาเชิญพิงกี้
จนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะก็มาเฉลยตอนโค้งสุดท้าย
แล้วดิฉันก็รู้จักพี่เป๊กสัญชัยเป็นการส่วนตัว

ตอนแรกก็ว่าจะอัดเสียงมานะสัมภาษณ์
ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่เป็นเมียหลวงลงสังหาร

ก็ทราบรายละเอียดนะคะว่าจริงแล้ว
เขาจะมีโปรเจกต์นะคะโปรเจกต์ใหม่นะคะ
เป็นซีรีส์ซึ่งทำกับพี่ชอตค่ะ

สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็คือเขาก็เลยเชิญ

แล้วก็พิงกี้ซึ่งเมื่อก่อนเมื่อสักครู่เห็นภาพไหมครับ
เป็นข่าวเมื่อหกปีที่แล้ว เมื่อก่อนต้องใช้คำว่าเป็นคู่กรณีกันแล้วกัน

ใช่นะคะแล้วก็เป็นข่าวคึกโครมตอนนั้นคือฮือฮา

เพราะว่ามันกลายเป็นว่าตอนนั้นน้องพิงกี้เหมือนไปแย่งพี่เป๊กมา
กระทั่งเรื่องราวมันผ่านไปนะคะน้องพิงกี้ก็ไปแต่งงานนะคะ
ที่ทราบกันก็มีชีวิตของตัวเองเนี่ยค่ะแต่งงานกันไป
แล้วก็เลิกลาอย่าล้างแล้วก็โสดค่ะ
กลับมาอีกทีส่วนพี่เป๊กสัญชัยนะคะก็ดูแลครอบครัวกับคุณธัญญา
ก็ลูกก็โตแล้วนะคะกลับมากับโปรเจกต์นี้แหละ
เรียกว่าเวลามันผ่านไปนานแล้วหกปี
แล้วว่าความรู้สึกเนี่ยจากการที่แบบมีความรู้สึกไม่ดีต่อกันเนี่ย
มันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็หันหน้ามาคุยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นซีรีส์เป็นอะไรที่น่าติดตามมากเลยนะคะ
แล้วจะดูว่าระหว่างการถ่ายทำเนี่ยเขาจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะคะ
ลึกในใจเขาดีกันจริงแล้วหรือยัง
นะคะสำหรับโปรเจกต์นี้เพื่อพูดคุยกันแล้วซึ่งน้องมิกกี้ก็ไม่ได้ติดใจค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำนะคะวันนี้ตอนเย็นค่ะจะแถลงข่าว
ก็คือเราจะได้เห็นช็อตเราสองสามคนอีกครั้งหนึ่งในรอบหกปีนะคะ
รวมไปถึงก็จะได้ฟังคำเปิดใจจากคุณธัญญานะคะ
แล้วก็น้องพิงกี้นี่ให้สัมภาษณ์คู่กันแต่พี่เป๊กบอกแล้วว่า
พี่ไม่สัมภาษณ์พี่ให้สัมภาษณ์บนเวที
ใช่นะคะก็รอดูแล้วกันนะคะพี่เป๊กคือเขาตั้งใจบอกว่า
อย่างภาพคุณธัญญากับคุณน้องพิงกี้เนี่ยมันเป็นภาพของความขัดแย้งเกิดขึ้น

คือคนเคยตีกันยังดีกันได้
เช่นเดียวกันนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความขัดแย้งเกิดขึ้น

ทำไมจะคืนดีจะรักกันไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวรอดูติดตามนะคะกับบันเทิงไทยรัฐของเรารับรอง

ใครจะไปคิดนะคะว่าสามคนนี้จะมาปะกันได้นั่นเองนะคะ